ไปดูต่อกันที่แต้วนัทพรกันบ้างดีกว่านะคะ

ก็มีอยู่คนเดียวแหละสำหรับแฟนหนุ่มของเขานะ

หลายคนก็โฟกัสกันอยู่ว่าเออช่วงปลายปีแบบนี้
จะมีไปเที่ยวไปท้งไปทริปอะไรให้ได้ติดตามกันหรือเปล่า
นี่แหละค่ะไม่รู้เป็นเพราะว่างานแน่นหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ล่าสุดเห็นหนุ่มต้นอาจหวานใจแต้วนัทพร
ไปเที่ยวตลอดญี่ปุ่นแบบอโลนจ้า
พยายามส่องดูแล้วอ้าวแต้วไม่ได้ไปด้วยอะ
เออส่วนปาร์ตี้สละโสดเพื่อนซีมิวนิษฐาค่ะ

เราไปฟังแต้วนัทพรกันเลยจ้าสวยจังเลยอะ
เขาก็ชวนค่ะแต่ว่าเราก็ติดงานอย่างที่บอกก็เลยไม่ได้ไป
ทริปแก้ตัวเหรอคะมีทริปอยู่แล้วค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นทริปแก้ตัวเป็นทริปที่แบบวางไว้อยู่แล้วว่าจะไปด้วยกันไป

กลับไปญี่ปุ่นเหมือนเดิม คุกเข่าอย่างนี้มีป่ะ ไม่ต้องลุ้นเลยจ้า ยังไม่มีค่ะมีนัดนัดกัน เออไม่ต้องลุ้นเลย
อยู่บ้างค่ะแต่ว่ายังไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ว่าเป็นวันไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีมันก็ไม่แน่นอนบางทีอาจจะยากไม่ยากไม่รู้เหมือนกัน
คิดตรงคิดธีมหรือยังครับสำหรับปาร์ตี้สะสมของพี่มิว ยังเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเจอกันเนี่ยเดี๋ยวคงคิดอะค่ะเดี๋ยวแบบมาล้มหัวกันว่าจะยังไง